เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิคปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ มาทำไมนั่นน่ะ สด ให้เยอะ เนี่ยมานั่งส
ไม่ใช่จะมาให้ฉันเต้นติ๊กต๊อกโอ้ยเหมือนหนุ่มอะฉัน
หนุ่มตั้งแต่เที่ยง อุ้ยหน้ามันมาก แบบใหม่ ไง หน้าสดไงหน้า มันวาวหน้าสด มากหน้าสดมาก คุณ ผู้ชม สวัสดี ค่ะ ไปนวดหน้า มา หนุ่ม ไปท้ามาเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนผู้ชมทำไมนุ้ยสุจิรามานั่งตรงนี้รู้ไหม
คือวันนี้นางตามไปหาผมแล้วนางให้ผมเต้น ติ๊กต็อก ผมก็ต้องเต้นไงนางไม่ไม่เต้นก็ไม่ได้
นางก็มาหาว่าผมอะทำไมไปเต้นกับซาร่าได้ทำไมเต้นกับนางไม่ได้เป็นเพลงของนุ้ย
แต่เขาไปเต้น แต่เขาไปเต้นกับ มีไม้ป่ะน่ะมีไม้ป่ะ อะเพลงใหม่ป่ะพี่ เขาไปเต้นกับน้องซาร่า ซึ่งนุ้ยบอกว่า โอ้โห วันนั้นน่ะ ก็ไม่ยอมไปบ้านนุ้ยทีนึงแล้วแล้วไปบ้านซาร่า อันนี้คือเป็น
ดูชิมชิมหน่อยใช่ไหม มันจะดูแบบ เหรอ ไม่ใช่ นางไม่ได้แต่งหน้า หน้าสดอันนี้หน้าสดจริง ต้องใส่ เขาเรียกทำวาว เรียกทำวาวใช่ไหม อ๋อมันจะ ฉ่ำ
ชาววังเหมือนเกาหลีหน่อย แต่ขอโทษนะคะที่หูนะคะยิ่งกว่าประภาคารอีกค่ะโอ้โห โอ้ย โอ้ยสาม ถอดมาเลย แม้หูเม็ดเบ้อเร่อกี่กะรัตอะ ใหญ่มากนะกี่กะรัตนะ ตรงนี้สามีกับ

ผมก็ประกาศเลยบอกว่าถ้าเขาสามารถเอามด
เนี่ยใหญ่คนนี้ก็เข้าไปไปไปด่าผมในนั้นเลยทันที
ผมละใครพามาให้ใครสามารถให้มดดำเต้นได้นะ
ผมให้ห้าพัน นางก็ตามมานี่เลย คือตามมาคนจริงมาเพื่อที่จะเอาให้มดดำเต้น ไม่ฉันเคยขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเต้นแล้วมัน

เธอฟังมดดำหน่อย ยังไม่ได้เลยเนี่ยแล้ว พี่หนุ่มอยากได้เงินห้าพันจากพี่หนุ่มมากเลยอะ ก็บอกแล้วเธอฟังมดดำหน่อย มดดำ บอกว่า มดดำเคยเต้นแล้วเหมือนลูกชิ้น หมูเด้ง ไม่แต่ฉันยกค่าตัวเทปนี้ให้เธอ ก็ได้นุ้ยใช่ฉันเคยเต้นแล้วมันเหมือนลูกชิ้นหมูเด้งอะเธอเคยเห็นลูกชิ้นหมูเด้งที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวดึงดึงดึงอย่างเงี้ยฉันก็เลยอย่าทำเลยมันอุจจาระตัวเองเลยเป็นกระเทยก็เป็นเลยอย่า
ทำอะไรไม่รู้บ้านไปเต้นติ๊กต็อกอีก ขอบคุณนะคะ อยากกิน ขอบคุณค่ะ ลูกชิ้น ไปแล้วเหรอไปไหนอยู่
สิ มือคนจริงเอามดดำไปเต้นให้ได้ ห้าพันเดี๋ยวให้ เอาได้ อะ อะ

เรื่องของเรื่องหนุ่มหนุ่มเป็นคนไปขอให้ซาร่าเต้นเองด้วย
ไม่ใช่ซาร่าน่ะนาง
เต้นแล้วจะให้เราเต้นเพลงอื่น ซึ่งผมบอกว่าเต้นไม่เป็น เอาเพลงของ แล้วหนูเต้นเพลงอะไร
นุ้ย เอาเพลงของนุ้ยเอาเพลงไหนนุ้ยเพลงที่นุ้ย ไหนสิ ไหนแองจี้เต้นให้ดูสิ
อะแองจี้ยืน ต้องให้เจ้าของเพลงเต้นดูก่อนเดี๋ยวให้เกียรติเจ้าของเพลง
ไว้ที่ไมค์แม่ เอามา อะ อะ เอาเพลงไว้ที่ไมค์แม่เหรอ
เดิน

นางเลยสิ เออเออเออเออเออ เออ ขอบคุณพี่นุ้ยนะคะ คือ เหนื่อยอะ

คือ คือพูดง่ายอะคือ
ไอ้คำว่านางสาวไทยเป็นอดีตไปแล้ว เออ

ติดตามสถานการณ์การชุมนุมสักนิดหนึ่งอย่างที่เราบอกกันว่า
วันนี้เป็นการ ชุมนุมซึ่งมีการเปลี่ยนจุด

ประชาชนเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงครึ่งก็เริ่มมีการทยอยเข้าสู่พื้นที่การชุมนุมตอนตอนนี้นะฮะใกล้เต็มพื้นที่แล้วคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับติดตามสถานการณ์การชุมนุมอยู่ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตรงรัชโยธินเราขอตัดภาพไปที่นั่นก่อนแล้วกันครับคุณศักดิ์สิทธิ์ฮะ
ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอยู่
ก็จะเห็นว่ากลุ่มกาดมีการยิงเลเซอร์สีเขียวและสีน้ำเงินเข้าไป

แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นก้มยืนยืนอยู่สักพักแล้ว
ก็หวั่นว่าจะเป็นอันตราย
ก็พยายามตะโกนพยายามใช้เครื่องขยายเสียงบอกให้ลงมานะครับ
ตอนนี้ก็ นะฮะพยายามที่จะอยู่ตรงนั้นอยู่ นะครับ
แต่คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยนะครับ

ที่เห็นอยู่นี้คือจุดที่ให้มวลชนนะครับ
มาต่อแถวรับธนบัตรเป็ดนะครับ
มาต่อแถวรับธนบัตรเป็ด
เดี๋ยวขออนุญาตขอโชว์หน่อยนะครับ
นี่เป็นธนบัตรเป็ดนะครับคุณผู้ชม
ที่กลุ่มมวลชนเนี่ยนะครับ
เดินมาแล้วนำเงินมาสมทบทุน
แล้วก็จะได้ธนบัตรแบบนี้นะครับ
ใบธนบัตรนี้นะครับ
สามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดนะฮะ
เป็นคูปองที่จะสามารถไปชำระหนี้นะครับ
ไปซื้อของต่างภายใน บูธนะครับ
ภายในเต็นต์ต่างที่มีการขาย
ของอยู่ธนบัตรนี้ก็สามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดได้นะฮะ
วลชนที่มาตรงนี้ก็จะได้คนละหนึ่งใบนะครับเนี่ยนะฮะ
นำเงินมาสมทบทุนแล้วก็จะได้หนึ่งใบแบบนี้กลับไปนะคนละ

ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบรรยากาศตรงนี้
มวลชนเข้ามานั่งจับจองพื้นที่แล้ว
เช่นเดียวกันห่างมาอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นรถปลาใสของกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
โดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับก็มาคอยดูแลความปลอดภัย
ตั้งแผงเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ
สถานการณ์ก็ปกติดีนะฮะก็มีตำรวจเข้ามาตึงกำลังแบบนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูมุมสูงฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น
เวทีประสัยนะครับของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาตั้งเวทีอยู่บริเวณนั้น
วลชนก็จะใช้เส้นทางนี้ในการเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมาดู การปราศัยนะครับ
ตอนนี้มีทีมกาดขึ้นไปข้างบนจุดที่มีชายต้องสงสัยหนึ่งคนอยู่ข้างบน
ตอนนี้มีทีมกาดเข้าไปแล้วนะฮะ
มีการวิ่งด้วยนะครับเราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
มีทีมกาดประมาณ ห้าถึงหก คนเข้าไปแล้วตอนนี้น่าจะเข้าไปในตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ
ตอนนี้ก็มีการประกาศบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับมาติดตามอยู่บริเวณหลังตึกบริเวณตึกตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ให้มวลชนช่วยกันดูแลตัวเองด้วยนะฮะ
ส่วนบรรยากาศตรงนี้มวลชนก็ยังคงนั่งปักหลักนะครับ
รอดูการปราศัยในค่ำคืนนี้ก็จะเห็นว่ามีมวลชนเข้ามาในพื้นที่นี้ตั้งแต่บ่าย
แล้วก็นั่งปักหลักรอกันอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ ตกค่ำบรรยากาศก็ยังคงมีมวลชนทยอยเดินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีเวทีปราศัยค่อนข้างที่จะหลายจุดด้วยกัน
ที่จะเป็นเวทีใหญ่ที่จะมีการปราศัยกันในช่วงค่ำวันนี้ นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับที่บริเวณหน้า ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ
บริเวณถนนรัชดาพิเศษนะครับมุ่งหน้าไปวิภาวดีรังสิต
ตอนนี้ก็ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเห็นว่ามวลชนตอนนี้เดินกันอยู่บนถนนมีร้านค้าร้านขายของตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีปลาใสของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่ปลาใสกันอยู่
บริเวณตรงนี้ก็มีมวลชนนั่งกันอยู่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศไกลทางนู้นนะครับ
ก็จะเห็นรถถ่ายท่อสดของทางไทยรัฐทีวีที่อยู่บริเวณนั้น
ก็จะเป็นจุดเวทีใหญ่ในการปราศัย
จะเห็นว่ามวลชนตอนนี้ค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่บนถนน รัชดาภิเษกแล้วนะครับ
เพราะว่าปิดการจราจรทั้งหมด ถนนรัชดาพิเศษที่มุ่งหน้าไปวิภาวดีรังสิต
เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มเต็นต์ของกาดในดูแลความปลอดภัย
แล้วก็แยกนะครับแยกรัชโยธินเนี่ยนะครับก็มีการปิดการจราจร
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ดูแลความปลอดภัยของกลุ่มมวลชนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศ
บริเวณถนนรัชดาภิเษกกันหน่อยนะครับตอนนี้เรียกได้ว่ามวลชนหนาแน่นจริงๆนะครับ
จะได้ว่ามีมวลชนจำนวนมากทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กเองรวมไปถึงมวลชนที่เดินทางมาจากแยกรัชโยธินนะครับ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้ปิดการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินแล้ว
มุ่งหน้ารัชดาพิเศษไปรังสิตก็ปิดการจราจรนะครับ
ตอนนี้จะเห็นว่ามวลชนจำนวนมากนะฮะ
บริเวณตรงนี้ก็จะมีคอนโดอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ
ก็มีการประกาศว่าให้ดูแลความปลอดภัยด้วยแล้วก็
เป็นห่วงว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่สามเนี่ยขึ้นไปอยู่บนตึกนะครับ
เพื่อสร้างสถานการณ์แต่ตอนนี้ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดตอนนี้ประมาณค่ำเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการประสัยตรงเวทีกลางแล้วมีความคืบหน้าอย่างไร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
ก็ไม่ได้มีผู้ชุมนุมกลุ่มเดียว
คุณบินบรือฤทธิ์เขาก็มีการเชิญชวน
ให้คนไปร่วมรับเสด็จกันเหมือนกัน

จริงแล้วตำรวจมีการตรึงกำลังกันพอสมควร

เขาก็ถามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง

จะมีคนเนี่ยสลับกันขึ้นไปปลาใสกันเรื่อย
แต่จะเป็นการชุมนุมแบบอหิงสา

วันนี้เขารู้สึกรุ้งจะให้สัมภาษณ์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าจะเป็นการประชุมโดยชุมนุมโดยสงบอหิงสา
แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการชุมนุมเรื่อย
ถามว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการชุมนุมอีกไหม

แต่จะแจ้งสถานที่หลังจากที่การชุมนุมวันนี้เสร็จแล้ว
นักข่าวไทยรัฐก็ได้ถามต่อคุณลุงเหมือนกันว่า
การชุมนุมวันนี้มันจะไปจบกี่โมง

แล้วหลังจากสี่ทุ่มก็จะประกาศกันอีก
ว่าพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมที่ไหนนะฮะ

จะเป็นสัญลักษณ์การเป็นการชุมนุมแบบว่าในเชิงสัญลักษณ์
ที่จริงแล้วนี่ตั้งแต่ห้าโมงสี่สิบห้า

ตอนนี้หกโมงสิบห้านาที
นี่ฮะเครือข่ายของม็อบราษฎร

ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอพหนโยธินครับ

ได้นำแผงเหล็กจำนวนเจ็ดสิบแผงมาวางเพิ่มเติม
เพื่อเตรียมความพร้อม ในการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
นอกจากนี้ทางตำรวจนครบานเนี่ยยังได้ประสาน
ยังการไฟฟ้านครหลวงให้ส่งเจ้าหน้าที่
มาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับที่เสาไฟฟ้าเนี่ย
เพิ่มจำนวนอีกแปดตัวโดยมีกล้องวงจรปิดสองตัวเนี่ย
หันเข้ามาด้านในตัวอาคารส่วนที่เหลืออีกหกตัวเนี่ย
ให้หันออกด้านนอกถนนรัชดาด้านสำนักงาน

เมื่อกี้เราได้เห็นไปแล้วจะมีคูปองใบละสิบบาท
มีคูปองละสิบบาทเนี่ยเขาทำไว้ สามพัน ใบ
เพื่อเตรียมมาแจกจ่ายกับผู้ชุมนุม
ถ้าสมมุติมีเหตุการณ์สดเราจะตัดภาพเข้ามาเรื่อยอย่างนี้ฮะ
ด้วย นะครับเอาละฮะเดี๋ยวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ตั้งนานแล้วตั้งแต่วันแรกแรกแล้ว ก็คือ

เคยมาออกรายการของผม เพราะเพราะคนบางคนอ่าเขาไม่ได้ตามข่าว
เขาบอกว่าพี่เสียเต้ยเขาเป็นดาราหรือเปล่า

เพราะว่าบางคนที่มาออกรายการผม
บางทีแกเสียชีวิตหรือครอบครัวเขาเสียชีวิตผมก็จะ

แต่ว่าอันนี้คือเขาอยู่ต่างจังหวัดพี่

เพราะว่าเวลาที่ใครมาออกรายการมาอะไร

ไม่ใช่เขาชื่อเสียอ๋อเขาชื่อเสียเต้ย
คือเจ๊อ๋อนี่เป็นอดีตภรรยานะครับ

เอาเงินไปโปรยทานด้วยนะฮะ

ครับ ก็รู้สึกเสียใจนะครับ

แล้วเจ๊อ๋อก็บอกว่าขอให้ดูวิญญาณของทางเสียเต้ยเนี่ย
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบไปสู่ที่สงบสุขนะฮะ
ไปสู่พระภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าขอให้หล่อเหมือนชาตินี้
เจ๊อ๋อเนี่ยไปเกาะโรงศพนะฮะแล้วก็ร้องไห้
เกาะลงศพแล้วร้องไห้แล้วก็บอกว่าไหนบอกว่า
จะให้ฉันไปก่อนไงทำไมเธอถึงไปก่อน
เต้ยอะไรอย่างเงี้ยเออเต้ยก็แล้วก็ร้องไห้เลยอย่างเงี้ยนะครับ
ไปแล้ว ครับ ก็เนี่ยแหละฮะแต่แน่นอนครับว่า
ก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
อย่างเช่นว่าพี่ชายของเสียเต้ยเนี่ยเขาก็ไปช่วยงานของน้องเรียบร้อย
เสร็จปุ๊บก็กลับเข้าไปนอนในโซฟาที่บ้าน เออไม่ เขาไว้ที่บ้านใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงตัวตัวตัวพี่ชายเนี่ยกลับเข้าไปนอนในบ้าน
แล้วก็มีโซฟาสีน้ำตาลอันหนึ่งของเสียเสียอ๋อเอ้ยไม่เสียอ๋อเสีย เต้ยติด เสียเต้ย
เสียเต้ยที่เขาชอบแล้วก็ไปนอนคว่ำหน้าปรากฏว่าอยู่ดีเขาบอกว่ามี
มีผู้ชายเนี่ยมาชกท้องเขา เออเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
เออปรากฏว่าพอตุ้งตื่นเขาสะบัดตัวไม่ได้จะลุกขึ้นกันไม่ได้เหมือนโดนผีอำ
เขาบอกเขามั่นใจว่าเป็นน้องเขาน้องเขาที่เหมือนกับมามาแกล้งอะ
เพราะว่าโซฟาตัวนั้นเนี่ยน้องรักมาก

มรดกก็ต้องรอดูนะครับว่า การ เปิดพินัยกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะมีใครบ้าง เพราะว่าทางฝั่งของเสี่ยเต้ยเนี่ยฮะ เนี่ยหลังหลังจากเผาเสร็จเขาจะเปิดเลย เปิดพินัยกรรมใช่ไหม อืมก็หลังเผาเขามีเยอะไหมมีเยอะเลยไหม ห้า สิบอะ อืมก็ห้าสิบล้าน เพราะว่าเขาถูกเก้าสิบล้านเออตอนนั้นเจ๊เขาบอกเขาให้เงิน ห้าสิบ ล้าน อืม
มาสามสิบเนอะ แล้วเขาก็มีสมบัติของเขาอยู่ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยอีกประมาณสักยี่สิบก็รวมๆไปประมาณสักสักเนี่ย ห้าสิบห้าสิบกว่านะ
แต่ว่าเงินในบัญชีบัญชีหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบล้าน ใช่ไหมแล้วก็บัญชีหนึ่งเนี่ยมีหลักแสน อืม
ส่วนไอ้เงินที่เหลือเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน อืม เนี่ยนะ คือ ไว้ตรงไหน ก็ เยอะแหละ
แต่ว่าเจ๊อ๋อแกก็จริงแล้วเนี่ยต่อให้แกไม่ได้มีเรื่องของลอตเตอรี่ที่ถูก
แกก็รวยอยู่แล้วก็รวยเพราะว่าแกมีผัวฝรั่งเนอะใช่ก่อนหน้านี้แกมีมีสามี
แล้วผัวฝรั่งแกตุยไปเนอะ เออแกเคยเป็นมีผัวฝรั่งมาก่อน ไม่รู้สึกจะอย่าง
เสร็จแล้วแกผัวฝรั่งตุยเออตุยไปก่อนนางก็ได้ทรัพย์สินอยู่แล้ว
ปรากฏว่าดวงนางดีที่นางนางถูกเก้าสิบล้านเนี่ยคือเหมือน
คนรวยนี่โงเห้งอย่างนี้จริงนะเนื้อเนื้อแบบนะ ไม่แต่หลังหลังนางก็บอกแล้วไง
นางก็มีแรกแรกนางก็บอกว่าเกรงใจแฟนใหม่ คนขับรถนางล้อหล่อเธอเมื่อวานเช้าเปิดให้ฉันดูเธอ
แต่ว่าทางเสียเต้ยเนี่ยนะฮะเท่าที่เท่าที่ทราบมาญาติญาติก็บอกว่ายังรักตัวเจ๊อ๋ออยู่

รักเจ๊อ๋ออยู่แล้วก็เขาก็ตอนที่เขามีการอัญเชิญศพ

พันไปตลอด เออ อ๋อเหรอ วันนี้วันนี้เขาทำนี่เนื่องจากงานศพก็จะมีเลี้ยง
กับข้าวเลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหมแม่ครัวตื่นเต้น มะเขือแปลกคุณแม่ในงานศพ มะเขือแปลก ทำไมอะ มะเขืออะไรนะ เป็นยังไงนี่ไงอุ้ย อะไรอะ คืออะไร ก็เนี่ยเขาทำ

งานศพเสียเต้ยไงแล้วเขาก็ไปผ่า

แบบไหน ใช่มันเป็นแฉก ร้านร้านร้านแม่แม่

จะมาให้ฉันเต้นติ๊กต๊อกไง

นะ ก็ออกอุ๊ยออกแบบเหมือนเหมือนเลขจริงนะ

พบสาวไทยนะคะอายุสิบเจ็ดปีติดโควิดค่ะ
ตอนนี้เชื้อลามไปถึงปอดเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนนี้เป็นหนักเหมือนกันนะ ค่ะ ที่ไหน
โอเคค่ะจากกรณีที่จังหวัดตากนะคะ
ก็พบเชื้อผู้ติดโควิด๑๙

รายแรกเป็นคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง
แล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว
ผู้ลีภัยสู้รบนะที่บ้านอุ้มเปี้ยมนะ
ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
ส่วนรายที่สองเนี่ยเป็นสาวไทยอายุ สิบเจ็ด ปี
ลักลอบข้ามชายแดนนะจากฝั่งเมียนมาเนี่ย
เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแม่สอด
ซึ่งรายนี้นะคะมีอาการหนักหนักหนัก
พบว่าเชื้อไวรัสเนี่ยเข้าไปทำลายปอดเป็นบางส่วนแล้ว
แล้วก็เขาติดเชื้อมานานแล้วนะคะ
โดยเฉพาะเนี่ยนะคะนายพงรัฐพิรมรัฐ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเนี่ยจังหวัดตากนะคะ
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจคัดกรองบุคคลเข้าออกพื้นที่นะคะ
ภายในศูนย์อพยพทั้งสามศูนย์นั่นก็คือนะคะศูนย์อพยพบ้านอุ้มเปี้ยม
ศูนย์อบพยพบ้านนุโพและก็ศูนย์อบพยพบ้านแม่หละนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ระดมแจกหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือฆ่าเชื้อโรคไปให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ชายแดนนะ
ลักลอบท่านท่านท่านลักลอบเข้ามาทางชายแดน
หายใจทันนะ ฉันทัน อีหนุ่ม
อีหนุ่ม เลว เลว ไม่ กลัวหายใจไม่ทัน
ใจเย็นๆสิ ถึงนี่แล้ว อ่านถึงไหนแล้ว ถึงนี่แล้ว
โอเค เดี๋ยวอ่านต่อก่อนนะในจุดช่องทางธรรมชาติ
ผิดกฎหมายนะคะก็คือลักลอบเข้ามานะคะ
ขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนะ
กรมทหารราบที่สี่กองกำลังนเรศวรทหารพรานที่สามสิบห้า
ก็ส่วนที่กำลังกันนั่นแหละค่ะช่วยกันตรวจทั้งทางบกทางน้ำ
จุดล่อแหลมนะคะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัว

อีเช้าอีเช้าก็คนหนึ่งนะ เวลามันอ่าน ทำไม

อีชาวอ่านเนี่ยนะกลายเป็นเรื่องราวที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ คือ

อยากให้เด็กยูโนหน่อยเวลาอ่านเป็นไงแม่
ยิ่งเร็วหนักเลย ถนนฉันยังพูดไม่เป็นอยู่เลยอะป่านเนี้ยอะ

ถนนอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้อะมันติดน่ะ

ทอทอถุงนอนอนอ

อ่านว่า ถนน

ทำไงดีหนุ่มมึงก็ข้ามผ่านสิอีบ้าทำยังไงดี

ใช่ ไอ้นุ้ยเป็นอะไรไม่ตบถาม

มึงก็อย่าไปย้ำคิดย้ำทำสิ

คุณมัธนา

เข้าใจไหม

ดีกว่าฉันไม่น่าด้านพอ

มันไม่กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมันเหรอ เดี๋ยวกลับมา

ช่วงหน้าแม่ค้าใจดีช่วยเหลือหนุ่มตกงาน
เอาถูนม อ้าวนะครับ
ไปดูเรื่องของแม่ค้าสุดเห็นใจหนุ่มตกงานไม่มีเงิน
ถือสายชาร์จโทรศัพท์ขอแลกข้าวหนึ่งกล่องประทังชีวิตนะฮะ

คือเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับในโลกออนไลน์
ซึ่งเป็นแม่ค้าร้านขายข้าวมันไก่นะฮะ
เขามีการโพสต์ภาพพร้อมกับเล่าเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งครับ
เดินไปที่หน้าร้านของเธอแล้วก็ถามหาร้านรับซื้อโทรศัพท์มือถือ
เนื่องจากเจ้าตัวนั้นตกงานนะครับไม่มีเงิน
เหลือแค่โทรศัพท์ที่พอจะขายได้เงินนะฮะ
แล้วก็เอาเงินนั้นมาใช้ประทังชีวิตในวันข้างหน้า
จากนั้นหนุ่มคนนี้ก็บอกนะครับว่าขอใช้สายชาร์จเนี่ย
แลกกับข้าวสักหนึ่งกล่องเนี่ยพอจะได้ไหมพี่
เพราะตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
ทางผู้โพสต์เองพอได้ยินเนี่ยนะฮะก็เดินไปตักข้าวมันไก่ใส่กล่อง
แล้วก็เอาไปให้หนุ่มคนดังกล่าวโดยที่ไม่ได้คิดเงินเลย
พร้อมบอกว่าหนูช่วยเท่าที่หนูช่วยได้นะพี่
งานนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็มาชื่นชมกันนะฮะ

บางคนบอกว่าถึงกับซึ้งน้ำตาไหล
บอกยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้อะไรอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
เนี่ยนะฮะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ

วันนี้หลายคนก็สมมุติยื่นมือกันนิดหน่อยก็ได้แล้ว
จริงอีกหน่อยน่าจะมีแบบเอาเอาของแลกกันเนอะ

ช่วงนี้แบบหลายคนก็เจอมันมีวิกฤตอย่างนี้กันเยอะพอสมควร
ถ้าไม่แลกไข่แล้วจะหาไข่ที่ไหนกินล่ะถ้าไม่เอาเงินไปแลกอะไข่ก็จะมาให้กิน ไข่เขา ทำไมอะชอบแลกไข่ไข่ไข่โปรตีนเหรอ ไม่โปรตีนไม่เอาสิเอาไข่สิ จะไปเอาทำไมโปรตีน นึกออกไหมถ้าไม่เอาเงินไปแลก
จะให้กินไข่ เออ เอ้ามีอีกสิ่งหนึ่งทุกวันนี้คนเราเขาบอกว่า มันจิตใจมันเปลี่ยนไป
อย่างเช่นเราได้ยินคำว่าเจ้าถิ่นมานานแล้วเนาะเจ้าถิ่นเนี่ย

อ้างว่าเทศกิจสั่งไว้ห้ามคนขายหน้าใหม่ขาย
เรื่องราวนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก
การโพสต์คลิปวิดีโอความยาวประมาณกว่าสองนาทีเนี่ย
พร้อมระบุว่าแฮชแท็กสุดยอดที่นี่ประเทศไทย
ข้างโรงพยาบาลวัชิระพยาบาลเขตดุสิต

ค้าขายมันก็ลำบากแบบนี้แหละครับ

เขาห้ามไม่ให้คนหน้าใหม่มาขายแต่
หน้าด้านจะข้าเอ้ย ข้าเอ้ย

ขายของทุกวันก็หากินก็ลำบาก
มันก็ลำบากพี่ขายขอโทษค่ะยังไม่ขาย
คุณพยาบาลอ้อมขอโทษ อืมเดี๋ยวนะมี

ผมไม่ได้ไปทำอะไรผิดไม่ได้ป้นค่าจี้อะไรเขาเลย
ขอโทษนะคะ คือตรงเนี้ยแม่ค้าซอยข้างถนนวชิระนะคะ
คือเขาห้ามขายค่ะแม่ค้าตรงนี้ก็เต็มแล้วค่ะ
คือเทศกิจสั่งว่าหรือไม่เชื่อ
พวกคุณคุณก็ไปถามเทศกิจได้นะคะ
ว่าตรงนี้เขาไม่เพิ่มผู้ค้าค่ะ
ง่ายเขาบอกว่าเทศกิจเนี่ยสั่งเขาไว้ว่าไม่ให้เพิ่มผู้ค้า
หมายถึงว่าร้านที่กำลังจะมาขายน่ะน่าจะเป็นร้านใหม่

คลิปจะเห็นผู้หญิงเนี่ยมีการโวยวาย
นะฮะก็คือแม่ค้าเก่าเนี่ยมีการโวยวาย

พยายามตะโกนประจานพ่อค้ารายนี้คือเป็นพ่อค้าใหม่เนี่ยนะฮะโดยอ้างว่า
เทศกิจอะสั่งไว้ แล้วก็ แต่งตั้งให้ตัวเองเนี่ย
เป็นคนดูแลตรงนี้กัญชัยถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ไปถามได้เลย
ห้ามให้ผู้ค้าหน้าใหม่ขายคนอื่นก็โดนไล่ไปหมดแล้วนะฮะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งลูกค้าที่เดินมาเนี่ยเขากำลังจะมาอุดหนุนอยู่
ซื้อของจากพ่อค้าเจ้าของคลิปกลับถูกหญิงดังกล่าวเนี่ย
ห้ามซื้อขายค่ะห้ามซื้อขายของค่ะ ถูก แล้วดันคนซื้อไปด้วย อืม
หลังคลิปดังกล่าวนะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้ว
ก็มีการเปิดวาร์ปเฟซบุ๊ก จนถูกชาวโซเชียลเนี่ยถล่มเละเลย
เนื่องจากว่ามองเป็นการกระทำของของคนใจแคบรู้สึกล่าสุด

แม่ค้าเขาออกมาพูดว่ายังไงเพราะว่าทัวร์ไปลงนางเยอะพอสมควร
เดี๋ยวเราไปฟังกันฮะ คนจะเอาใครเป็นคนดูแล
ทั้งซอยก็เลือกผู้พันแล้วป้าตะแล้วก็ป้า
ให้มีเอ่อให้ดูแลสอดส่องดูแลไม่ให้มีผู้ค้าหน้าใหม่เข้ามา
ต้องช่วยกันดูแลไม่งั้นถ้ามีผู้ค้าหน้าใหม่มาขายมันก็จะเดือดร้อน
ก็ใช่ป้าเป็นคนพูดอย่างนี้ทุกคนแถวนี้รู้หมดเป็นคนอย่างนี้
จริงๆแล้วมันไม่จอดไม่ได้เลยค่ะอ่าฮะ
จริงแล้วไม่ใช่จะไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือ แม่ค้าเนี่ยมันมีจำกัดอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่ตรงนี้หรอกทุกที่ละตัวเขาไม่เพิ่มผู้ค้าหน้าใหม่
น้องเขามีที่ขายของเขาทำไมเขาไม่มาขายที่เขา
อ้อมก็มาถึงก็บอกหนูรู้ใช่ไหมลูกตรงนี้ขายไม่ได้
รู้ รู้แต่ก็เฉยก็มึน ก็เลยบอกหนูถ้าหนูพูดไม่ไปนะพี่ไม่ให้ขายนะ
ก็พอดีคุณพยาบาลเขาเดินเข้ามาซื้อก็บอกว่าขอโทษนะคะคุณพยาบาล
ขอหยุดการขายแป๊บนึงนะเพราะว่าตรงนี้ไม่เพิ่มผู้ค้า
โอเคผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อว่าเจ๊อ้อม เขาขายข้าวแกงอยู่แถวนั้น อืม
ไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดผ่อนผัน นะฮะซึ่งทางฝั่งของเทศบาลเทศกิจเนี่ยเทศกิจเนี่ยเขาอนุญาตให้ขายอืม
แต่ว่าเขามีจำกัดเฉพาะเอาไว้ให้ขายเฉพาะคนที่เหมือนกับเป็นผู้ค้าเก่าประจำ
แต่ตอนนี้มันเต็มเขาก็เลยไม่อยากให้เพิ่ม
แต่ทีนี้ทางเทศกิจเขาก็บอกมาแล้วบอกว่าเขายอมรับว่าตรงนั้นเป็นจุดผ่อนผัน
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยขายเต็มอยู่แล้วแต่ไม่เคยให้ใครมาเป็น ตัวแทน มาดูแลใช่ไหม
ไม่เคยให้ใครเป็นตัวแทนในการที่ไปตกลงเจรจาว่าห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้
ที่สำคัญวันที่ทางพ่อค้าขายเต้าหู้ทอดก็ไปขายเนี่ยมันเป็นวันหยุด
เป็นวันหยุดที่ประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มันหยุดยาวอะ
ตรงนั้นตอนนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ขายต่างเขาไม่ได้มาขายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะแบบเออเหมือนแบบ

ก็ให้เขาหน่อยละกันอะไรอย่างนี้นะฮะ

เพราะเขาก็ทำมาหากินสุจริตถูกต้องไหมล่ะ
ก็มีทั้งสองมุมมองนะครับพ่อค้าแม่ขายที่อยู่แถวนั้นบางคนก็บอกว่าก็ดีแล้วที่ไล่ไป
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีพ่อค้าจรแม่ค้าจรมาขายก็คือจะวุ่นวายอีก

ถูกต้องก็อีกอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็วันวันหยุดเนี่ย
ก็คือแค่ให้เขามาขายเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วก็ไม่เป็นไร

แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวอย่าไปกีดขวางทางจราจรหรือว่าทางเข้าออกของประตูของโรงพยาบาลเขาก็แล้วกัน

ซึ่งเขาบอกว่าโอเคเทศกิจก็บอกมีการควบคุมจริงถูกต้องไหมฮะ
แต่ไม่ได้สั่งว่าคนนี้ต้องเป็นคนดูแลคนนั้นต้องเป็น

ไม่เคยเพียงแต่ว่า แต่เมื่อกี้เขาบอกเขาว่ามอบสามคนเนาะ

แต่มีการประชุมอาจจะมีการประชุมกันคุยกันว่าตรงนี้น่ะก็คือ
ให้จำกัดแค่ขายแค่สมมุติสิบล้าน หรือสิบห้าล้านให้แค่นี้นะผ่อนผันจบแล้ว
ไม่มีห้ามห้ามผุดขึ้นมาอีกนะอะไรอย่างนี้

แต่จริงแล้วมันเป็นวันหยุดไงวันนั้นก็น่าจะให้เขาขายไปซะ

แล้วคนกำลังจะมาซื้อมันก็คือช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้

จริงต้องช่วยเหลือกันจริง
อันนี้ช่วยแน่นะคะ แต่ว่าเป็นที่สกอตแลนด์นะคะ
เขาบอกว่าผ่านแล้วกฎหมายให้ผู้หญิงใช้ผ้าอนามัยฟรี

รัฐสภาสกอตแลนด์มีมติร่างกฎหมายผลิตภัณฑ์สำหรับสตรีช่วงมีประจำเดือนนะคะ
ให้ประชาชนเข้าถึงผ้าอนามัยทั้งแบบ แบบแผ่นแบบสอดคือทุกแบบนะคะ
ที่มีวางไว้ให้หยิบฟรีใช้ได้ทั่วประเทศ

โดยร่างกฎหมายในกำหนดให้มีการวางผ้าอนามัยฟรีไว้ในตามอาคารต่าง
โรงเรียน มหาวิทยาลัย
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความยากจนที่ทำให้เด็กสาวจำนวนมากเนี่ย
ไม่มีเงินพอที่จะซื้อสินค้าอย่างนี้นะคะ
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าต้องใช้เนี่ยเดือนละประมาณกว่าสิบปอนด์
ประมาณห้าร้อยบาทเขาไม่มีเงินตรงนี้นะคะ
โดยมีการประเมินว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ต้องใช้งบประมาณต่อปีอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี
ประมาณก็เป็นเงินไทยก็ สามพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ อืม
ด้านโมนิก้าเลนอนนะคะ
สมาชิกสภานิติบัญญัติผู้เสนอร่างกฎหมายนี้

ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากสภาการค้า
องค์กรเคลื่อนที่เคลื่อนไหวสำหรับสุภาพสตรีนะคะ
โดยหน่วยงานการกุศลต่างเชื่อว่า
ปัญหาคนยากจนที่ไม่มีเงินซื้อผ้าอนามัยเนี่ยจะหมดไป
ในขณะที่นะคะเขาบอกว่า
เปิดเผยผลสำรวจในปีพศสองพันหกสิบเนี่ย
พบว่ามีผู้หญิงยากจนจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอังกฤษ
แล้วก็มีเด็กสาวหนึ่งในสิบไม่มีเงินซื้อผ้าอนามัย
บางคนต้องใช้เสื้อผ้าเก่านะคะมาแทนนะ

เด็กสาวอายุประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด จำนวนกว่าครึ่งนะคะ
ยอมขาดเรียนเพราะว่าอายเพื่อนในช่วงที่มีประจำเดือน
ก็คือช่วงมีประจำเดือนก็คือหยุดเรียนไปเลย

ไหนคะ ยูโร เป็นปอนด์นะเป็นปอนด์
ปอนด์สามปอนด์เก้าสิบเก้าก็ตกสี่ปอนด์ปอนด์หนึ่งเท่าไหร่

ก็เท่าไหร่ตกประมาณสี่สิบ สี่สิบใช่ไหมสี่ สี่สิบ

อันนั้นสามสิบสามก็ อ๋ออันนั้น มันคือขนาดไซส์

อันนี้คือเป็นของต่างประเทศ

ในเมืองไทยกับที่นี่เขาต่างกันยังไง เออ อืม นะ
เมื่อวานเราเห็นแต้วไปลำที่นครพนม
เนื่องจากว่าเสียรถหรู

ใช่เดี๋ยวอาทิตย์นี้ตามกระชาพาไปดูจะพาไปเลยจะไปเหมือนกัน.

เข้าใจไหม อย่าให้อย่า
ฉันซื้อโฆษณาค่ะเดี๋ยวปีหน้าค่ะเซวาฉันถือใหญ่เลยค่ะ อะถือตอนนี้ซื้อยังคะแองจี้ ได้ตอนนี้ยังไม่ซื้อทำไม

ถูกหวยล่าสุดเนี่ยเขามีการจ้างแก้บนโดยการที่เอาแต้วอะแต้วซุปเปอร์สตาร์
ไปลำอะซึ่งคุณไอ้แต้วแต้วเขามีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้วตัวนางเองมีความศรัทธาอยู่แล้วเพราะว่าชีวิต นาง นางเล่นนาคี ชีวิต อืมเหรอ นางเล่นนาคี แต่มดดำมาเล่นเรื่องราคี นาคี โถหนุ่มถ้าฉันลาคีเธอก็ลาคะอะ เออจริงๆ หนุ่มคำถามโง่ๆงั้นเธอถามมาฉันตบปากจริงๆนะ เออ เพราะว่าฉันจะไปรู้ได้ไงว่าใครชื่ออะไรอะไรยังไงใครตั้งทวิตเตอร์เนี่ยเขามีเหตุผลอะไรก่อนมาเธออย่ามาถามอะไรโง่ๆอย่างนั้นกลางรายการนะ เนี่ยอันนี้ผมอยากรู้อันนี้จังเลยมดดำจริงเหรอ ถามไม่ได้เลยเหรอไอ้ ใครช่วยเอาน้ำมา หน่อย ไม่ผมอัน นี้ผมถามผมผมถามผมอยากรู้อันนี้มันหมายถึงอะไร
เขาตั้งชื่อทวิตเตอร์ตึกเจ็ดทำไมเสียงดัง
จะไปรู้ไหมล่ะเขาอาจจะมีความหลังอะไรกับตึกเจ็ดก็ได้
ใครเอาน้ำมาให้แม่ถังนึงแม่จะสาด
ตึกเจ็ดทำไมเสียงดังอยากรู้ว่าทำไมตั้งชื่อนี้
ทำไมหนุ่มแบบว่าอู้มันอาจจะคล้องจอง กันหรือ น้องบอกน้องบอกพี่มาหน่อยพี่อยากรู้
แล้วเขามีอะไรกับผัวเขาบ้างไหมอ้าวหนุ่มฉันไม่ได้ไปสนิทกับเขา
คือแต่ตอนนี้ฉันจะต้องขึ้นเวทีนึกออกปั๊บคุณนายผัดไทยเข้าใจใช่ไหม เนี่ย ฉันเข้าใจ

เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตถามได้ยังไง
มดมดคนนี้เขามีอะไรกับผัวเขาบ้างไหม

แล้วหนูไม่รู้เหรอว่าน้องกำลังจะขึ้นงานอะ

เนี่ย ถามได้ยังไง

เนี่ยเนี่ย อุ้ย

ไม่เคยเห็นไง ถามได้ยังไงก่อน

ฉันจะขึ้นรายการสัมภาษณ์คุณ
คงมีแหละ เอาแต้ว เอาแต้วสิแต้ว

คึกคักไปด้วยชาวบ้านเมื่อวานกว่าพันคนเลยนะครับเขา
ไปรอชมแต้วนัทพร

สุพัทราพิรมหรือเสียนอท

เจ้าของโชว์รูมหรูย่านพระรามเก้า
คุณหนุ่มซึ่งก่อนหน้านี้เสียนอสเนี่ย

ได้เดินทางมาไหว้ขอพรพ่อปู่พญานาค

เราเลยได้จ้างแต้วเนี่ยมาลำแก้บน

เดินทางมาพร้อมกับน้องชายแล้วก็ครอบครัวเนี่ย

หรูสองคันเนี่ยมูลค่ากว่าห้าสิบล้านเนี่ย

ลุงพลกับป้าแตนก็เดินทางมาไหว้ด้วยเหมือนกัน

ใครตอบพี่เจ้าของ ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ตอบมา
น้องแต้วไปได้เงินเท่าไหร่ สี่แสนกว่าบาท ออกอีเวนต์นี่ไป เท่าไหร่เท่าไหร่ ฮะ

พักก่อนพักก่อนอันนี้ต้องพักจริงอันนี้ต้องพักจริง

เมื่อกี้ฝากไว้นะปั้นใหม่ใช่ไหม
เอสุภาชัยนะคะให้ฟังพี่สิ

พี่เอเนี่ยเขาไปไหนเขาก็ไปด้วยกัน

จนล่าสุดเนี่ยพี่เอก็ฝากบอกว่า

เข้ามาชมว่าสวยจริงด้วย

สวยรูปเนี้ย สุภชัย
นางเอกใหม่ฝากด้วยนะคะ ไปดูอีกท่านหนึ่งครับ
คุณเบิร์ดทงชัยออกงานในวัยหกสิบสองปี

นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเห็นไหมฮะ พี่เบิร์ดร้องเพ

ดูตลอดพี่เบิร์ตกับพี่นกน้อย

อ๋อ แกยืนร้องเพลง นี่

เข้ามาเลยนะตบปาก หกสิบสองอะ
นี่คือคนหกสิบสองนะ
แต่เดือนหน้าก็วันเกิดพี่เบิร์ดใช่ไหมคะ จะหกสิบสามหรือหกสิบสองคุณแม่ ใช่ ใช่ ฮะ คือเหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้เนอะ ศูนย์หนึ่งอะเท่าไหร่อะ ก็หกสิบสอง ก็ปีนี้หกปีนี้หกปีหกสามอะศูนย์หนึ่งก็หกสิบ

ลบสิ ศูนย์หนึ่ง เออหกสิบสองใช่เออหกสิบสอง หกสิบสอง แต่
ดูดีมากร้องเพลงไทยเดิมก็เพราะมาก

ไหนแหวนเสื้อเขาเป็นอย่างนั้น

ไหนนางแบบใหม่ ไหนนางแบบใหม่ นางแบบใหม่
พระมามาไหนปีใหม่ไง
ยังไม่ยังไม่ทุ่มเลยนะ ไหนนางแบบใหม่ ค่ะพร้อมค่ะ นี่นางน่ารัก โอ้ โตเป็นสาวแล้วว่ะ
โตเป็นสาวแล้วจริง สาวแล้ว ใช่โพสต์เก่ง โพสต์เก่งด้วยนะ นางเกิดปีเดียวกับมายูไหม
ปีเดียวกัน ใช่นางเกิดวันที่หนึ่งมกรามายูเกิดเอ่อเอ่อ เหรอ
หกพฤศจิกาห่างกันสองเดือนก็ตอนที่ที่ไปตัดผมตัดผมไฟอะ ก็ไปด้วยกัน
ที่วัดใช่ไหมคะที่วัดไปด้วยกันสองคน โอ้ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเลยเนาะ
ร่วมรุ่นร่วมรุ่นแต่แต่ แกดึงกันแค่เดือนสองเดือนแต่น้องปีใหม่เขาดูโต สมวัยเขาเลย
แต่มายูเนี่ยหกขวบแต่สมองมันสามขวบ หรือไม่ว่าลูกอย่างนั้น
ไปว่าลูกอย่างนั้น จริงมันยังงอแงงงแงงอยู่เลย เขาก็ทำตามพ่อเขาแหละ
จริงเราไปที่ไทยรัฐนิวโชว์เรายังเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมอยู่นะฮะ
จะเป็นยังไงกันต่อไปเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมี big surprise big surprise อะไรอีก
เดี๋ยวเราไปติดตามมาที่ไทยรัฐนิวโชว์พรุ่งนี้กลับมาเจอกันฮะสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีครับ ค่ะ